เนี่ยค่ะคือคนที่เขาเดินเท้าเขาก็งงว่าอ้าวแล้วขึ้นมาได้ยังไง
เออนี่มัน ทางเดินนะ คะ เออ มันเป็นทาง เดินสำรวจธรรมชาติของดอยสุเทพเขานะครับ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าพระมหาสง่าชายวงศ์เจ้าอาวาสวัดผาลาศ
บนดอยสุเทพเขาสุดทนก็เลยโพสต์คลิปภาพคาราวานรถจักรยานยนต์วิบากแอบขึ้นไปใช้เส้นทางเดินป่า
ดอยสุเทพที่เขาเปิดให้เดินเท้าเพื่อศึกษาธรรมชาติเท่านั้น
แต่กลับพากันไปขี่รถจักรยานยนต์วิบากพร้อมเขียนข้อความเตือนสติว่า
ซึ่งช่วงหนึ่งต้องขี่ผ่านท่อนไม้เนี่ยคุณผู้ชมล้มเลยนะฮะ
คันนี้ผ่านไปไม่ได้นะนักท่องเที่ยวชายหญิงชาวต่างชาติเขาเห็นก็พยายามเข้าไปช่วย
แต่ว่าชายที่ล้มเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องช่วย
พยุงรถแล้วก็ขี่ต่อไปนะครับ
ทั้งนี้ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเส้นทางนี้มีมาตั้งแต่สมัยบรรพบรุษแล้ว
ชาวเชียงใหม่เขาก็รู้กันดีเป็นเส้นทางเดินเท้าสู่ยอดดอยสุเทพ
จะเป็นเส้นทางที่เดินลัดเลาะตามป่าเขาลำห้วยผ่านไปทางวัดผาลาศ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวใช้เป็นเส้นทางเดินเพื่อศึกษาธรรมชาติของดอยสุเทพนะครับ
หลังจากที่มีการโพสต์คลิปดังกล่าวออกไปชาวเน็ตต่างก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก
และต้องการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดการกันหน่อย
นะและต่อมาก็ความไม่มีจิตสำนึกของของคนในกลุ่มนี้ของรถจักรยานยนต์วิบากเนี่ยนะครับที่ไม่คำนึงถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับทรัพยากรธรรมชาติ
โดยเฉพาะผืนป่าดอยสุเทพ พร้อมระบุว่ากลุ่มรถจักรยานยนต์วิบากที่เห็นนั้นเป็นอาจจะเป็นของชาวต่างชาติก็ได้
พระสง่าเจ้าอาวาสวัดผาลาดบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเย็นของวันคริสต์มาส ยี่สิบห้า ธันวาคม
มีนักท่องเที่ยวไปพบนักท่องเที่ยวต่างชาติสามคน
ขี่รถจักรยานยนต์วิบากขึ้นมาตามเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติถือว่าไม่เหมาะสม
และชาวต่างชาติเขาก็คงไม่รู้เรื่องของกฎระเบียบของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
ขี่ขึ้นไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ
ก็อยากฝากบอกให้ผู้ประกอบการที่ปล่อยรถเช่าขึ้นมาเนี่ยนะควรจะดูแลกันหน่อย
ให้ข้อมูลกับนักท่องเที่ยวที่ไปเช่ารถด้วยว่าควรจะทำอย่างไร
หรือไม่ควรทำแบบนี้ที่จุดไหนอย่างไรกันบ้างนะครับ
มีโยมที่มาทำบุญที่วัด
แล้วก็โยมเนี่ยจะเวลามาทำบุญก็จะชอบเดินชมธรรมชาติ
พอดีเมื่อวานนี้ตอนที่เดินอยู่เนี่ยประมาณสักสี่โมง
ก็ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยว เอามอเตอร์ไซค์วิบากขึ้นมาสามคัน
ขึ้นมาตามเส้นทางเดินบริเวณนี้

แล้วก็ ขึ้นมาบอกที่ที่ข้างบนวัด
ปกติแล้วเส้นทางเนี่ยเป็นเส้นทางเดินธรรมชาติ
ก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่มาเนี่ย
ยังบ่เคยมีไผเอารถขึ้นมาในเส้นทางนี้
ก็พอพอเห็นว่า มี มีนักท่องเที่ยวเอารถขึ้นมาเนี่ย

มันจะทำลายเรื่องของสภาพแวดล้อม

ส่วนทางด้านของนายพนมใจเขียวครับ
เป็นหัวหน้าด่านตรวจป่าไม้อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
เตรียมทำรั้วกั้นเพื่อป้องกันไม่ให้มีการนำรถแบบนี้ขึ้นไปขี่บนเส้นทางธรรมชาติแบบนี้อีกนะครับ
ก็ต้องฝากย้ำไปยังผู้ให้เช่ารถฝากย้ำไปทางผู้ประกอบการที่เป็นคนไทยเตือนนักท่องเที่ยวกันด้วย